เรื่องของการตรวจโควิดเนี่ยต่อไปก็จะตรวจได้ด้วยตนเองนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางออยได้อนุมัติแล้วค่ะสำหรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบตรวจด้วยตนเองนะคะ
เราสามารถที่จะไปซื้อนะคะผ่านทางสถานพยาบาลหน่วยงานของรัฐ
แล้วก็ร้านขายยาที่มีเภสัชกรอยู่เนี่ยนะคะซึ่งทางเลขาธิการอย.นะคะ
นายแพทย์ภัยศาลดั่นคุ้มเนี่ยบอกว่าตอนนี้ได้ออยได้อนุมัติขึ้นทะเบียนแล้ว
สี่รายการด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูหน้าจอเนี่ยค่ะ
อันนี้คาดว่าผู้ผลิตและผู้นำเข้าจะเริ่มกระจายชุดตรวจไปถึงมือเราเราท่าน
ท่านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะซึ่งชุดตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเองเนี้ยนะคะ
ก็จะมีเพศรัชกรให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้
วิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจวิธีการแปลผลข้อปฏิบัติตัว
หลังทราบผลการตรวจและก็การทิ้งชุดตรวจอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นขยะที่มีเชื้อนะคะ
เพราะฉะนั้นขอให้สังเกตที่ฉลากของชุดตรวจ
จะมีข้อความภาษาไทยนะคะระบุว่าบุคคลทั่วไปสามารถใช้ได้
ที่มีเภสัชกรหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะคะ
รวมถึงก็จะต้องมีเลขที่ได้รับอนุมัติจากออยปรากฏอยู่บนฉลาก
กำกับมีเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์อยู่ด้วยนะคะ
ชุดนี้จะเป็นการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกด้านหน้าหรือน้ำลาย
ในชุดตรวจจะมีคู่มืออธิบายการใช้
นะคะและวิธีการแปลผลเป็นภาษาไทย
เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนี่นะคะ
ก็สามารถที่จะไปซื้อได้ผ่านสถานพยาบาลหน่วยงานของรัฐ
และร้านขายยาที่มีเพศรัชกรให้คำแนะนำเท่านั้นนะคะ
ทางด้านเลขาธิการอย.เน้นย้ำบอกว่า
ไม่ควรซื้อนะคะชุดตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเองผ่านสื่อออนไลน์หรือแหล่งอื่น
เพราะว่าเพราะอะไรเราอาจจะไม่ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ ไม่มีคุณภาพ
คือคุณภาพไม่ได้มาตรฐานซึ่งตรงนี้มีความเสี่ยง
มันก็จะก่อให้เกิดความเสียหายเพราะว่าถ้าเราเอาไปใช้แล้วแปลผลผิดพลาด
อันนี้ก็จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้

ตรงนี้มันไม่เสถียรแล้วก็มันต้องใช้ชุดที่มาตรฐานนะคะ
สำหรับผู้ประกอบการที่จะโฆษณาขายชุดตรวจ
ก็ต้องได้รับอนุญาตจากออยก่อนด้วยนะคะจะไปโอ้เอามาขายนี่ไม่ได้นะคะ
ถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ